ไปดูน้ำมันรั่วที่ระยองกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
หลายท่านก็ติดตามด้วยความกังวลนะคะว่าจะส่งผลกระทบในวงกว้าง
วันนี้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ก็อย่างน้อยเนี่ยสบายใจในจุดหนึ่งคือที่กลัวว่ามันจะรุนแรง
มันถ้าเทียบกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยก็ยังไม่รุนแรงขนาดนั้น
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลกระทบมันเริ่มมาแล้วค่ะ
ถึงชาวประมงเรือเล็กนะคะวันนี้มีการลงตรวจพื้นที่ค่ะ
โดยรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและผู้เชี่ยวชาญนะคะ
เนี่ยค่ะนำโดยนางสาวพรศรีสุธนารักษ์นะคะรองอธิบดี
ก็บอกว่าคือถ้าดูจากภาพมุมสูง
พบว่าพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดตอนนี้จะแบ่งเป็นสองโซน

ส่วนอีกโซนนึงจะเป็นช่วงระหว่างเกาะเสม็ดกับชายฝั่งบ้านเพ
นะคะก็ถ้าดูจากสถานการณ์ตรงนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเหมือนจะหนักน้อยกว่าปีห้าหก
เพราะว่าปัจจัยก็คือลมมันไม่แรงเหมือนกับปีนั้น
ลมค่อนข้างสงบคราบน้ำมันก็เลยกระจายตัวยังไม่เร็วมากนัก
แต่ต้องบอกว่าการทำงานไม่ง่ายนะคะ
เพราะว่าแพร่น้ำมันเนี่ยมันกระจายตัวเป็นวงกว้าง
ตอนนี้ราว สี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร
กองทัพเรือนะคะก็วางแนวทางจัดการไว้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการโปรยสารเคมีควบคุมการดักเก็บน้ำมันด้านนอกของโซนน้ำมัน
แล้วก็การดักรอจัดการคราบน้ำมันก่อนที่จะถึงพื้นที่ชายฝั่ง
แล้วถ้าเกิดว่ามันเลวร้ายถึงขั้นน้ำมันซึมเข้าชายหาด

อันนี้มันจะทำให้ระบบนิเวศสัตว์ทะเลสภาพแวดล้อมได้รับผลกระทบ
กว่ามันจะหมดไปก็ต้องสองสามเดือนนู่นนะคะ
จุดไหนถ้าหนักก็จะกินเวลามากกว่านั้น

อันนี้คือชุมชนชาวประมงนะคะบอกว่าได้รับผลกระทบแล้วค่ะ
ตอนนี้ไปหาปลาไปจับสัตว์จับได้น้อยลง
จับได้คนซื้อก็ไม่กล้าซื้อกลัว
เพราะว่ามันมีการโปรยสารเคมีมีคราบน้ำมัน
เขาไม่กล้าซื้อไปกินค่ะ จากผลกระทบน้ำมันรั่วไหลนี่
ครับผมเวลาน้ำมันมันรั่วเนี่ยตอนที่เขาล้างเนี่ยเขาเอาสารฉีดลงไปแล้วบางทีทำมันไม่หมดอะมันก็ลงหน้าดิน

ท่านผู้ว่าตอนนี้ถ้าดูในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ก็ต้องสั่งให้จุดนี้เป็นพื้นที่เสี่ยง
เตือนประชาชนก่อนอื่นงดเล่นน้ำจุดนี้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเจออันตรายจากสารเคมีหรือคราบน้ำมัน
จังหวัดเองตอนนี้ได้รับการสนับสนุนกำลังพลจากกองทัพเรือ
ร่วม สองร้อย นายเตรียมตัวรับสถานการณ์นี้ค่ะ
นี่ค่ะดูสภาพน้ำล่าสุด